ประกอบคำรับสารภาพเพราะว่านางสายสุนีคนนี้เนี่ยไป
ชิงทรัพย์นางเสวียนประสงค์ทรัพย์วัยเจ็ดสิบสามปี
ทีนี้จังหวะเมื่อสักครู่นี้คือจังหวะที่ตำรวจบอก
ไหนทำให้ดูซิว่า ขโมยของชิงทรัพย์กันยังไง
แล้วต่อสู้ยื้อแย่งกันยังไง คุณยายตบยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ยายแกก็สมจริงอะค่ะตบจริงเหมือนตอนเหมือนตอนที่ต่อสู้กันตอนจริงเลยค่ะ
ตำรวจก็เลยอุ้ยยายยายพอก่อน ไม่รู้ว่ายายเผลอหรือว่ายายอารมณ์ขึ้นหรือว่ายังไงอะนะ
ครับ ทีนี้แฟนนุ่มของนางสายสุนีเนี่ยนะคะ
ก็บอกว่าเป็นคนขับมารับเธอหลังเลิกงาน
แล้วก็มีคนร้ายสามคนขออภัยค่ะเอ่อ
หลังจากที่นางสายสุนีเนี่ย มีการถูกทำแผนประกอบคำรับสารภาพแล้วใช่ไหมคะ
กลับไปดูหน่อยสองมีนาคมที่ผ่านมา
ผู้ต้องหาหรือนางสายสุนีไปชิงทรัพย์นางเสวียนที่บ้าน
ที่เปิดเป็นร้านขายของชำในอำเภอเฉลิมพระเกียรติ
แล้วก็ต่อสู้กันแต่แน่นอนแรงคนอายุเจ็ดสิบสามสู้สี่สิบเอ็ดไม่ไหวหรอกค่ะ
สุดท้ายก็พ่ายแพ้ไปนะคะนางสายสุนีหนีขึ้นมอเตอร์ไซค์ได้เงินไป
พันบาท แต่อย่างที่บอกคนทำผิดยังไงก็ต้องรับกรรมค่ะตำรวจจับตัวได้เมื่อเช้านี้เองนะคะ
ไปจับนางสายสุนีได้ที่โรงงานมะพร้าวในอำเภอประคำ
แล้วก็นำตัวมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่บ้านเกิดเหตุ
ก็ไล่เรียงไปเลยตั้งแต่ที่นางสายสุนีขี่มอเตอร์ไซค์ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนมาจอดหน้าร้านขายของชำที่เป็นบ้าน
เดินไปในร้านหยิบเอากระเป๋าเงินภายในร้านแล้วก็ต่อสู้กันกับผู้เสียหาย
ชาวบ้านเขาก็มามุงดูการทำแผนกันเยอะเลยทีเดียวค่ะ
นางสายสุนีนะคะหลังจากทำแผนอะไรเรียบร้อย
เธอก็ก้มลงกราบขอโทษยายเสวียนบอกว่าที่ทำไปเนี่ยต้องการเงินใช้จ่ายในครอบครัว
ยายเสวียนแกก็ยกโทษให้นะ
แต่แกก็สอนตามภาษาคนที่เขาอาบน้ำร้อนมาก่อนตามภาษาผู้ใหญ่ว่า
ต่อไปอย่าทำแบบนี้อีก
ทำไมชั่ววูบยาย แล้วพี่พี่
ทีหลังอย่ามาขโมยของอย่ามาทำแบบนี้
เธอก็บอกว่าจริงแล้วใจเธอเลยอะสายสุนีอะ
ไม่ได้อยากขโมยของเลยนะ
พอดีวันเกิดเหตุเนี่ยคือมาส่งหลาน

ขี่ผ่านมาถึงร้านก็รู้สึกเออหิวน้ำจัง

พอดีเห็นยายนั่งนับเงินอยู่แล้วมันก็เลยเหมือนตาวาวอะค่ะ
เห็นเงินแล้วรู้สึกว่าอุ๊ยกำลังต้องการเลย
ที่บ้านก็ขาดแคลนไม่มีเงินซื้อของไม่มีเงินจับจ่ายก็เลย
เหมือนกับว่าทำไปเพราะอารมณ์ชั่ววูบนะคะ
ยายสวินก็บอกว่าจริงแล้วเนี่ยไม่คิดเลยนะว่าจะจับคนร้ายได้
เพราะว่าร้านยายไม่มีกล้องวงจรปิดเลย

ยายก็อยากจะรู้แหละว่าเออทำไมต้องทำอย่างนี้กับยายด้วย ครับ

ต้องโดนข้อหาชิงทรัพย์ในเวลากลางวันนะคะ
แล้วก็ถูกคุมตัวไปดำเนินการตามกฎหมายต่อไปค่ะ

มีมือมีเท้าทุกอย่างครบทำไมไม่ทำมาหากินเนอะ